แม้ว่าในปัจจุบันเรื่องของการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์สู้รบกันจะน้อยลงไปทุกทีนะคะ
แต่ว่าทุกประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านของไทย ยังคงมีการสั่งสมอาวุธยุโทโธปกรณ์
เพื่อจะติดเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอย่างต่อเนื่อง
วันนี้จะพาไปดูศักยภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ของแต่ละกองทัพนะคะ
โดยเฉพาะกองทัพไทยด้วยว่าเขามีการสั่งสมอาวุธอะไรเอาไว้บ้างค่ะ

นี่เป็นข้อมูลกำลังรบและยุทธโปรกรณ์ของกองทัพในประเทศอาเซียน
เว็บไซต์ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์กรมหาชน
กระทรวงกลาโหมได้รวบรวมเอาไว้ก่อนหน้านี้
เพื่อให้ทราบถึงแสนยานุภาพทางทหารของประเทศในภูมิภาคนี้
อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากถึงสองร้อยล้านคน

เช่นรถถังเบาปืนใหญ่แบบลากจูง
เรือดำน้ำโจมตี เรือฟริเกต
และเครื่องบินขับไล่แบบสู่สามสิบและสู่ยี่สิบเจ็ด
ที่จัดซื้อจากประเทศรัสเซีย
ที่จัดซื้อจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ซึ่งรัฐบาลอินโดนีเซียมีนโยบายเน้นพัฒนาให้กองทัพ

โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ

เพื่อซ่อมบำรุงยุทธโปรกรณ์ได้เอง
หวังลดงบประมาณจัดซื้อเพิ่มเติมจากต่างประเทศ

ถึงแม้จะเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในภูมิภาคนี้
แต่ก็มียุทธโปรกรณ์ที่ทันสมัยหลายชนิด
ที่เป็นรถถังที่มีสมรรถนะแข็งแกร่งอันดับต้นของโลก

และมีกำลังทหารกว่า เจ็ดหมื่น นาย
สิงคโปร์เป็นเพียงประเทศเดียวในอาเซียน
ที่สามารถผลิตและส่งออกยุทธโปรกรณ์

หรือรับช่วงการผลิตยุทธโปรกรณ์
ระหว่างบริษัทเอกชนของมาเลเซีย

มียุทธโปรกรณ์หลักอยู่หลายชนิด

สามารถยิงจรวดได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร

ที่กำลังจะปลดประจำการในเร็วนี้
ในปีนี้กระทรวงกลาโหมของไทย
เน้นพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
อยู่ในระดับที่พึ่งพาตนเองได้
โดยมีแผนแม่บทเตรียมตั้งโรงงานผลิต

เพื่อส่งออกขายในเชิงพาณิชย์

นอกจากส่งออกเชิงพาณิชย์แล้ว
ยังจะช่วยส่งเสริมการซ่อมบำรุงยุทธโปรกรณ์ของไทย

ในการจัดซื้ออะไรจากต่างประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน